อีกครอบครัวหนึ่งฮะอยู่ที่ร้อยเอ็ด

นี่ลูกชายก็คลั่งยาเมายาบ้าอย่างหนักนะครับ
ทีนี้ไปขอเงินแม่ซื้อยาเสพติด
แต่ขอไม่ได้แทงแม่นะฮะ
แม่เนี่ยบาดเจ็บหนักถึงขั้นปอดฉีกนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้อยเอ็ดนะครับท่านผู้ชมครับ
สพนพอกเนี่ยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุหลังจากได้รับแจ้งเหตุนะฮะ
คือฝ่ายแม่เนี่ยถูกแทงเข้าไปจนบาดเจ็บเลยนะครับ

บาดแผลที่ถูกแทงเนี่ยถูกแทงเข้าทางด้านหลังนะฮะ
เป็นแผลชะกันสามแผลถึงขั้นปอดฉีกนะครับ
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลหนองพอกส่วนคนก่อเหตุคือนายดุลยวัฒน์หรือว่านายดุล
อายุยี่สิบสี่ปีนี่ฮะเป็นลูกชายของคนเจ็บอาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไป
สุดท้ายเนี่ยตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวได้ ไปอยู่ที่กระท่อมปลายนา
ในพื้นที่ตะบลหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็จักรยานยนต์ที่ขี่หลบหนีไปด้วย
ที่สำคัญก็คือที่ในดุลเนี่ยเขาหนีไปเนี่ยห่างจากบ้านที่ก่อเหตุแทงแม่ตัวเองไปหนึ่งกิโลเมตรเนี่ย
คือตอนไปเจอเนี่ยยังมึนเมายาเสพติดอยู่เลยนะฮะยังมึนยังเมาอยู่เลย
จับได้เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจจากสัญญาณกำไร อี เอ็ม ที่ติดข้อเท้าขวาอยู่นะ
เพราะว่าตัวในดุลเนี่ยเขาเพิ่งพ้นโทษในข้อหาพยายามฆ่ามา
เป็นคดียิงอดีตพ่อตาเมื่อสามปีก่อนนะแต่ว่าเหมือนลักษณะให้ออกมาอยู่ข้างนอกได้
แต่ต้องติดกำไรอีเอ็มนี่ฮะเจ้าหน้าที่หาสัญญาณแล้วก็ไปจับได้เลยนะครับ
คืนวันเกิดเหตุเนี่ยในดุลผู้ก่อเหตุเข้าไปขอเงินเมียจะเอาไปซื้อยาบ้า
เมียบอกไม่มีนะก็โมโหนะเข้าไปทำร้ายเมียในห้องนอน
แม่ก็เข้ามาห้ามนะแม่ของในดุลนะครับ ไม่ให้ทำร้ายเมียนะ
ก่อนจะถูกในดุลเนี่ยใช้มีดเนี่ยแทงใส่แม่เข้าทางแผ่นหลังเนี่ยสามแผลบาดเจ็บสาหัส
เพราะว่าทะลุปอดเลยนะครับขณะเดียวกันเนี่ยตาของในดุลนะ
บอกว่าหลานชายเป็นเด็กติดยาไม่เอาการเอางานก่อนหน้านี้ติดคุกมาแล้วสามครั้ง
คดีล่าสุดคือพยายามฆ่าอดีตพ่อตาเพิ่งออกจากคุกเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี่มาก่อเหตุอีกครับ

นี่ฮะตาบอกไม่ต้องปล่อยมาหรอกให้มันอยู่ในนั้นนั่นแหละแม่
ท่านผู้ชมครับมีญาติญาติเนี่ยอย่างน้าของผู้ก่อเหตุก็คือน้องชายคนเจ็บ
เขาบอกเขาห่วงพี่สาวมากนะคือปกติเนี่ยมีโรคประจำตัวอยู่แล้วเป็นมะเร็งเต้านม
นี่มาโดนลูกชายแทงจนปอดฉีกอีกนะฮะ
เขาก็น่าจะขอเงินแม่มั้งถ้าแม่ไม่ให้เขาก็น่าจะโมโหนิดนึงครับ
ได้น้อยก็ไม่พอใจผู้หญิงก็เป็นพี่สาวก็ เป็นมะเร็งด้วยเป็นโรคอะไรด้วย
แยะที่แรกว่าจะ ฆ่ามันนั่นแหละ
พี่สาวจะเป็นอะไรก็เลยพาไปโรงพยาบาลก่อน
สงสารนะครับว่าตัวเล็กนิดเดียวหนึ่ง
ก็ทำงานคนเดียวอันนี้มันก็ไม่ทำงานเนอะ
คือในดุลเนี่ยเมื่อสามปีก่อนเนี่ยเขาเคยก่อเหตุ ที่
จะยิงอดีตพ่อตานะฮะตอนนั้นไปเป็นลูกเขยบ้านเขา
ใช้ปืนเนี่ยจะไปยิงพ่อตานะ
ซึ่งตัวน้องสาวของพ่อตาของนายดุลเนี่ยเขาเล่าให้ฟัง
เขาบอกโชคดีตอนนั้นเนี่ยกระสุนมันไม่โดน
ถูกแจ้งข้อหาพยายามฆ่าสารตัดสินจำคุกเนี่ย
ก็อยู่ในคุกไปนานเกือบสามปี
แล้วก็ได้รับการพักโทษออกมาโดยต้องติดกำไรอีเอ็ม
แต่ปกติเป็นคนขี้โมโหอยู่แล้วไม่ทำการทำงานเสพยาอย่างเดียว
ใครเตือนไม่ได้ใครเตือนเนี่ยทำร้ายเขาหมดฮะ
ว่าดื้อมากลางคืนนะคะมาหาลูกสาวกลางคืน ทำไมไม่มาเป็นเวลาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ค่ะ
กลัวค่ะเขาเป็นคนยังไงตอนนั้นบางทีก็จะใช้มีดมีดมีดฟัน
คือถ้าเห็นมีดก็คว้ามีดเลย

ก็ไม่ทำถ้าถ้าโมโหหึงอะไรอย่างนี้ก็ทำ ถีบอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ หึงลูกสาวก็ทำ ทำร้ายร่างกาย พอพ่อเขาไปเตือนก็พ่อก็จะโดนด้วย ค่ะ ที่น่า

ตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลนะครับแพทย์บอกว่าได้เย็บปอดให้สามารถกลับมาเชื่อมกันได้แล้ว
ตอนนี้ต้องรอประเมินอาการอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับตอนนี้ก็พูดจาตอบโต้ได้เล็กน้อยนะครับ
สพนพอกแจ้งข้อหาในดุลเนี่ยคือพยายามฆ่าและเสพยาเสพติดนะครับ
เพราะว่าตรวจปัสสาวะเจออยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดร้อยเอ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ถูกดำเนินคดีอีกแม่อะไรจะขนาดนี้